ช่วงนี้มีข่าวที่หลายคนรอติดตามอยู่
ทั้งเรื่องของการจับกระรอกขึงพืช

ถ้าใครใจร้อนคุณอาจจะต้องไปนอนข้างทางแบบนี้ก็ได้

เป็นภาพติดกล้องอยู่ที่หน้ารถคันหนึ่ง

หนึ่งเอาไปโพสต์เพื่อเตือนคนขับรถคุณต้องขับระวังอย่าเร็วอย่าแซงซ้ายแบบนี้
ส่วนใหญ่ก็แสดงความคิดเห็นว่ามันเกิดจากความประมาทของคนขับกระบะเองแหละครับที่รีบร้อนเกินไปแล้วก็ตำหนินะฮะเพราะว่าเห็นไหมเขาตำหนิคันขวาด้วย คือคุณช้าแต่คุณแช่ขวา แต่คันซ้ายเขารีบเขาต้องการจะแซงมัน ก็ตำหนิทั้งสองคัน อย่าลืมว่าขับซ้าย อืมใช่ ใช่

ก็ชิดขับช้าก็ชิดซ้ายไป นะครับ นะฮะอีกหนึ่งเรื่องไปดูที่บริเวณหน้าวัดใหม่ท่าเสาในอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์คุณผู้ชมดูนะอันนี้เป็นกล้องวงจรปิดดูนะครับมาแล้วครับ นี่ฮะนี่ครับเต็มเต็ม เครื่องกั้นลงมาแล้วสัญญาณไฟก็เตือนแล้วใช่ ค่ะ อื ม
ขบวนรถไฟกำลังจะมารถจักรยานยนต์เขาก็จอดอยู่แล้ว
แต่รถกระบะคันนี้ไม่ยอมจอด ไม่ต้องโทษใครโทษคนขับรถกระบะนั่นแหละ
ประมาทล้วนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะแบบเนี้ย ค่ะ แล้วผิดเลนด้วยนะ
คุณไปอยู่เลนฝั่งอีกฝั่งนึงเนี่ยและรถไฟมาพอดีชนเต็มล่ะครับ
ถลายไปไกลกว่าสิบเมตรนะฮะแน่นอนสุดท้ายใครไปช่วยล่ะ
คนขี่รถจักรยานยนต์ที่เขาจอดอยู่ก็ไปช่วยเขา
รถไฟที่พุ่งชนนั้นเป็นรถไฟสำหรับซ่อมทางครับไม่ใช่รถไฟผู้โดยสารนะครับ
แล้วก็เหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้บาดเจ็บสาหัสสองคนคือเป็นคนขับรถกระบะซึ่งเป็นผู้หญิง
แล้วก็เป็นผู้ชายซึ่งนั่งมาด้วยก็บาดเจ็บกันไปแบบนี้แหละครับ
ระวังนะต้องอย่าประมาทเด็ดขาดนะครับ